ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะพันธ์วรการนะคะ
แต่งงานกันไปแล้วสำหรับนักร้องสาวตากลมโต
มาคราวนี้เมื่อวันก่อนมาบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
เราก็ถามเขาหน่อยละกันชีวิตหลังแต่งงานเป็นไงบ้าง
ปี้ดีไหมรวมไปถึงเรื่องของทายาทด้วยนะคะ
ที่หลายคนลุ้นอยู่ว่าอยากจะให้มีเบบีออกมาได้แล้วนะคะ
บอกเลยว่าอยากจะปล่อยเป็นตามธรรมชาติ
แต่ว่าถ้า๑ปีถ้าน้องยังไม่มาเนี่ยก็คงต้องหาวิธีอื่นกันแล้วค่ะ

เพราะว่ายังทำงานในวงการอยู่ก็ยังรับงานได้ปกติอะไรอย่างนี้ค่ะ
อาจจะมีถ้าจะเปลี่ยนจริงคงจะเป็นในเรื่องของการ
ขึ้นลงชุมพรกรุงเทพบ่อยขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จริงตอนนี้ก็คือปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ
เพราะว่าตัวเขาอยากมี

ถ้าเกิดว่าปีนึงเขาบอกว่าปีนึงถ้ามันยังแบบยังไม่ติด

คงต้องไปปรึกษาแล้วตัวเขาอยากได้ผู้หญิง

ถ้าคือคิดจะมีอยู่แล้วก็มีไปเลย

แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าอยากจะมีเบบีเร็วนี้
หลายคนเป็นห่วงในเรื่องของการเดินทาง
เพราะว่าพันธุ์เองตอนนี้ยิ่งกว่ารถทัวร์นะ

เพราะว่าคุณสามีเป็นนักธุรกิจอยู่ที่ภาคใต้นั่นเองนะคะ